มันมีเด็กน้อยซึ่งเป็นเด็กชายวัยแปดขวบ
เขาหายออกไปจากบ้านโดยทิ้งจักรยานยนต์ไว้ที่คลองชลประทาน
คุณพ่อออกตามหาลูกชายทั้งคืนตอนนี้ยังไม่พบตัวนะคะ

พ่อที่เขาพยายามตะโกนหาลูกชายด้วยความหวังว่าจะเจอลูก

ไปบ้าน

ธันวาเอ้ยกลับบ้านลูก

นี่คือคุณพ่อของน้องเด็กชายวัยแปดขวบน้องธันวานะคะ
นายมณัฐผู้ทองค่ะวัยห้าสิบเก้าปีเป็นคุณพ่อของเด็กที่สูญหาย
เขาตะโกนเรียกลูกชายของเขากลางป่าดึกแบบนี้ค่ะ
หลังจากที่ลูกชายหายออกจากบ้านไปพร้อมรถจักรยาน
ในพื้นที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
โดยที่คุณพ่อของน้องธันวาได้เล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ลูกชายเขาเนี่ยออกจากบ้านไปช่วงสักห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะ
แล้วก็มีคนไปเจอรถจักรยานของลูกชายจอดทิ้งไว้ที่บริเวณคลองชลประทานนะคะ
ก็สุดท้ายแต่ตัวเนี่ยไม่พบนะคือเจอแค่จักรยานน้อง
แล้วก็ตัวลูกชายเองคือน้องปั่นจักรยานออกจากบ้านแต่น้องหายไปอะค่ะ
จนกระทั่งสักสี่ทุ่มก็ได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
หน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ร่วมกันค้นหาส่องไฟฉาย
ตามหาตะโกนเรียกแบบนี้ทั้งคืนแต่หาไม่เจอ
เพราะว่าป่ามันรกทึบแล้วก็เป็นป่าละเมาะด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือว่าทางน้ำคุณผู้ชม
หน่วยประดาน้ำต่างๆชุดประดาน้ำก็มีการลงงมค้นหา
แต่ก็ยังไม่พบเจอตัวเช่นเดียวกันจนถึงรุ่งเช้า
ทีนี้ล่าสุดเห็นบอกว่าทางด้านของเมื่อเช้าที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ได้มีการค้นหาเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็มีในส่วนของเจอรองเท้าซึ่งเป็นรองเท้าของน้องธันวาหนึ่งคู่
ตกทิ้งไว้ในป่าละเมาะบริเวณข้างคลองน้ำนี่เนี่ยค่ะ
นี่คือรองเท้าของน้องธันวาแต่ยังไม่เจอตัวนะคะ
แต่ยังไม่ยุติการค้นหาเพราะว่าล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาว่าบริเวณริมคลองชลประทาน
ที่บริเวณปากท่อระบายน้ำเนี่ยมีร่องรอยมือเด็กซึ่งเปื้อนโคลนติดอยู่
อันนี้คือเมื่อเช้าที่เจอเมื่อคืนเจอรองเท้า
เมื่อคืนเจอรองเท้าหนึ่งคู่ของน้องธันวาแต่พอรุ่งเช้ามาเนี่ย
เจอคราบรอยมือที่เป็นโครนของมือเด็กติดอยู่นะคะ
แต่ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นรอยมือของน้องธันวาหรือเปล่า
ส่วนทางด้านของคุณป้าแล้วก็ครอบครัวค่ะก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์กันหน่อยนะ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางจุดธูปนะคะไหว้เจ้าที่ป่าละเมาะ
เพื่อที่จะเปิดทางในการค้นหาตัวน้องธันวาต่อไป
อย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถาน
ก็ได้เปิดเผยว่าได้มีการประสานกับทางชลประทานแล้วแหละ
ขอให้ปิดประตูระบายน้ำก่อนนะคะ
เพื่อที่จะช่วยลดปริมาณน้ำในการออกค้นหาทั้งทางบกแล้วก็ทางน้ำ
ส่วนนี้คือคุณป้านะคะที่จุดทูปเมื่อสักครู่
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะ หวังว่าจะเจอน้องธันวาให้เร็วที่สุด